หวัดเลยอากาศต้องดีมากแน่นอน

พร้อมกับทะเลหมอกที่ภูโป่งหินเหล็กไฟ

ภูโป่งฟานจ้า
ทำไมคุณไม่ขัดเหรอ

ภูโป่งหินเหล็กไฟ โอ้ยมันมีแต่ภูโป่งฟานกัน
เออนั่นแหละภูโป่งฟานนี่แหละ
ไปดูบรรยากาศที่ภูโป่งฟานดีกว่า
ตาชมากภาษาวัยรุ่นเสมอ มันดีเกินเบอร์คุณค่ะ มันดีมันดีมันดี
มันเหมาะกับว่าเป็นสถานที่เที่ยวในหน้าหนาวแบบนี้เนาะ
นี่แหละภูโป่งฟานจำชื่อไว้นะไม่ต้องจำภูโป่งหินเหล็กไฟนะ
เดี๋ยวไปถึงเรียกผู้พงเรียกไป มันผิดคุณ

ภูโป่งฟานป่าชุมชนบ้านบุ่งกลุ่มนะคะ
อยู่ในตำบลนาหอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ต้องบอกอย่างนี้ว่าดิฉันไปเลยหลายครั้งก็ยังไม่เคยไป
เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่ที่ต้องเดินเท้าเข้าป่า
เหมาะสำหรับคนที่ชอบการแบบผจญภัยแอดเวนเจอร์หน่อย
เดินป่าเดินเท้าเข้าไปจนถึงยอดเขาก็ประมาณเกือบสองกิโล
กิโล หนึ่งจุดเก้า กิโลประมาณนี้นะคะ
ก็ไม่ได้ไกลมากแหละแต่ว่าบรรยากาศดี
คุณขึ้นไปแล้วรับรองเนี่ยคุณเห็นวิวแบบนี้
มันชื่นใจ มันไม่ผิดหวังมันหายเหนื่อยจริง

ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปสัมผัสความเย็นชมพระอาทิตย์ขึ้น
ท่ามกลางทะเลหมอกที่ค้าโพลนสวยงามจริงเนาะ
แล้วทางชุมชนเขายังมีบริการไกด์นะคะในการดูแลนักท่องเที่ยว
กลุ่มนึงเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทเอง
ไกด์ก็คือจะสามารถให้ความรู้ข้อมูลว่าเรื่องของการเดินทางขึ้น

คุณต้องขึ้นตรงนี้แล้วจุดตรงนี้คืออะไรขึ้นไปยังไงบ้าง
จริงถ้าคุณไม่ตามไกด์เขาไปนะคุณหลงป่านะ
เอาจริงคือไกด์เขาราคาไม่แพงด้วยกลุ่มละสามร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ
แล้วก็มีบริการให้เช่าเต็นต์ด้วยนะ
สำหรับคนที่อยากจะค้างแรมหรือพักบนนั้น

มืดได้ชมวิวสวยอย่างนี้แล้วหลังละสองร้อยห้าสิบบาท
มีพร้อมเครื่องนอนเลยคุณหรือคุณเป็นสายแบบว่าแคมปิ้งอยู่แล้วไหม
คุณมีเต็นต์อยู่แล้วคุณแบกมาเองได้เลยนะคะ
แล้วเขาจะมีเตาแล้วก็ตะแกรงปิ้งย่างให้คุณนะ

คุณดูดิแล้วคุณได้บรรยากาศแบบนี้มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากจะเดินทางมาจังหวัดเลย
ฟังนะกฎแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันคุณผู้ชม
จังหวัดเลยเขาบอกแบบนี้นะคะไม่ต้องกักตัวนะ
แต่คุณจะต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มอย่างน้อยเลย
หรือหนึ่งเข็มแต่ดิฉันว่าตอนนี้หนึ่งเข็มมันไม่พอ

พูดตรงนะหนึ่งเข็มตอนนี้ไม่พอ
ขอเป็นสองละกันเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ

และคุณจะต้องมีผลตรวจโควิดเป็นลบ
ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงตรวจมาก่อนที่จะเดินทาง
แล้วมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่หลังจากที่เดินทางมาถึงแล้ว
หรือใครอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไง
โทรไปถามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้

บอกว่าผู้ช่วยออฟภูโป่งฟานใช่ไหม

ภูโป่งหินเหล็กไฟ อ้าวจะสะบัดผมกัน เออปกไป
จำชื่อภูโป่งหินเหล็กไฟมาใส่หัวอย่างนั้นแล้วก็ ใจ สู้หรือ เปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยว พี่โป่งก็จะมาว่าเรา จำ ไว้ เอางี้ ชื่ออะไรอีกทีหนึ่ง

เออจริงจังหวัดเลยอากาศเย็นมาก
ต้องย้ำนะนักท่องเที่ยวที่จะไปต้องเตรียมเสื้อผ้าด้วย
ว่ากันว่าเลยเนี่ยเป็นจังหวัดที่อากาศดีทั้งปี
ทั้งปีแล้วเย็นหนาวใช้คำว่าหนาวดีกว่า
เพราะว่าดิฉันไปหนาวทุกที
หนาวเตรียมเสื้อผ้าเตรียมความพร้อมของร่างกาย

พูดดีก็ไปเลยสิอะไรอย่างนี้